ทุกผู้ชมครับที่อุบลรัชธานีนะครับ

น้องเนี่ยบอกว่าให้พี่เนี่ย
ไปทำสำหรับกับข้าวเนี่ย
มาให้กินหน่อยแล้วพี่ไม่ยอม

ฟาดหัวพี่จนตายนะฮะ

ต้องมาเสียชีวิตเพราะเรื่องแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ

อยู่บนแคร่ข้างบ้านนี่นะฮะ

ก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

มีร่องรอยการถูกตีด้วยของแข็งนะครับ

มีเศษแก้วเนี่ยแตกระจายไปหมดนะฮะ

นี่ขวดเหล้านะฮะ

ท่อนฟืนนี่นะครับท่อนไม้ท่อนนี้

นี่เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ

ชื่อนายสมศรีอายุ๕๒

เขาบอกคนก่อเหตุคือน้องอีกคนนึง

ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ย

เขาอ้างว่า ช่วงนั้นเนี่ย

แล้วมีเพื่อนขี่รถอันนี้น้องชาย

เขาก็เลยรีบมาจากนามาดูเลยนะฮะ
พอกลับมาถึงบ้านพบว่าพี่เนี่ย

ตอนนั้นเมาโวยวายอยู่ยังไม่ได้หนีไปไหน

ก็โทรเรียกตำรวจให้มาจับกลุ่มตัว
อยู่นำกันสามคน แมนกับ กับคนตีกับคนบ่ตี แมนครับ เพิ่นอยู่นำกัน อ๋อมีคนตาย คนตี อ่าคนบ่ตีนี่พ่อใหญ่ลี่บ่ อ๋อ ครับแล้วที่นี่ไอ้อันพ่อใหญ่ลี่เนี่ยเพิ่นเห็นเหตุการณ์ตลอดเลยบ่ตอน อืมเพิ่นเพิ่นเว้าให้ฟังว่าจังได แมนครับ เพิ่นว่าน้องขาอ้ายตาย บ่ฮู้ผมก็บ่ฮู้ บอกเป็นหยังคือขาสาเหตุ อ่านี่ลูกคนกลางไปทำนาอยู่

ตีพี่จนตายไปแล้วนะครับ

ก่อนเกิดเหตุตัวเขาแล้วก็พี่ชาย
คือนายบุญมีกับเพื่อนของพี่ชายชื่อนายลี

ตัวนายพัดศรเนี่ยอ้างว่าบอกให้พี่ชาย

แต่พี่ชายเนี่ยไม่ยอมไปทำให้

ก็เลยคว้าไม้ฟืนที่อยู่แถวนั้น

พี่ชายเนี่ยแน่นิ่งนะฮะ

ที่นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยพอเห็นว่า

แน่นิ่งเสียชีวิตไปเลยเนี่ย

ไปบอกนายสมศรี

นำตัวนายพัดศรมาสอบปากคำนะครับ

แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลแล้ว
ไม่มีญาติมาติดต่อขอประกันตัวนะฮะ